หายตัวไปของน้องต่อเด็กชายวัยแปดเดือน
ยังคงมืดแปดด้านทั้งที่สอบทุกคนในชุมชนในหมู่บ้านในครอบครัวแล้วก็ตาม
แต่ก็ยังไม่มีเบาะแสอะไรนะฮะจนล่าสุดมีการตั้งรางวัลเอาไว้หนึ่งหมื่นบาท
สำหรับคนแจ้งบ่อแส นำไปสู่การติดตามหาน้องต่อให้ได้นะครับ ค่ะ
ยังยังมืดอยู่คุณผู้ชมยังไม่รู้ว่าน้องต่อไปอยู่ที่ไหนแล้วใครเอาไปหรือเปล่า
คนสงสัยไปหมดเลยหลายคนก็ไปตั้งข้อสงสัยคนนั้นคนนี้เสื้อคนเสื้อเหลืองคน
แต่ว่าเสื้อเหลืองก็เป็นคนงานที่เดินผ่านมาเฉยนะครับคุณผู้ชม
สำหรับคนที่แจ้งบ่อแสในการตามหาน้องต่อหรือว่าเด็กชายต่อศักดิ์อายุเพียงแปดเดือน
หายไปตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์ใครแจ้งบ่อแสจนนำไปสู่การค้นพบตัวน้องต่อ
สพบังหลวงจะมีรางวัลให้หนึ่งหมื่นบาทตามที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับ
ลงพื้นที่เก็บข้อมูลหลักฐานต่างแต่มันก็ไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดครับ
ทีนี้ทางด้านของพ่อแม่ของน้องต่อเองก็ยืนยันนะครับว่ามีผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเหลือง
มาอุ้มน้องไปจากห้องนอนช่วงเช้าตรู่ของวันที่เกิดเหตุนะครับทีนี้ฝ่ายแม่เองกับญาติเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะ
เขาบอกว่า อืมยังยังไม่ค่อยจะมั่นใจไม่ค่อยเชื่อแล้วสงสัยในตัวของลูกสะพ้ายก็คือนิ่มนะ
ต้องบอกว่าจริงแล้วเนี่ยคือเขายังสงสัยว่าเอ๊ะสะพ้ายเองเนี่ยเป็นเป็นคนที่ปกปิดความจริงบางอย่างเอาไว้หรือเปล่านะครับ นะฮะ ค่ะ
แต่เชื่อว่านิ่มเองเนี่ยเป็นคนที่รู้หมายถึงว่าแม่ของต่อเองเป็นคนที่รู้ว่าตอนนี้ต่อไปอยู่ที่ไหน
อย่างไรกับใครแต่ไม่ยอมบอก ไม่ยอมพูดอันนี้ฝ่ายผู้ใหญ่เขาคิดกันอย่างนั้นนะฮะคุณผู้ชม
ขณะที่เจ้าหน้าที่ยังคงต้องแกะรอยเก็บหลักฐานต่างๆโดยเข้าไปตรวจสอบคนที่บ้านอีกทีหนึ่งนะเข้าไปเก็บหลักฐานทุกชิ้นอย่างละเอียด
เพื่อนำไปตรวจ ดี เอ็น เอ ว่ามีร่องรอย ลายนิ้วมือของใครหรือไม่แล้วจะมีอุปกรณ์เครื่องใช้ชิ้นไหนที่มันเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของต่อหรือเปล่า
รวมทั้งเก็บหมอนที่ต้องต่อหนุนหมอนใบนั้นเนี่ยมันมีจุดสงสัยสังเกตคือมันมีคราบเลือดเล็กติดอยู่ก็เลยเก็บไปตรวจว่าเป็นเลือดของใคร
ซึ่งแม่ของต่อคือคุณนิ่มชี้แจงว่าไอ้คราบเลือดที่เห็นเนี่ยเป็นคราบเลือดของน้องนั่นแหละแต่เป็นเลือดที่ไหลตอนที่น้องเนี่ยตอนนั้นหน้าหนาวปากน้องแห้งก็เลยมีเลือดไหลซิบๆออกมาที่ปาก
พอน้องนอนเนี่ยเลือดที่ปากก็เลยไปติดที่หมอน
คือคือที่มีรอยเลือดอยู่ที่หมอนที่น้องนอน ใช่
นั่นก็คือแม่บอกว่าเป็นเพราะน้องปากแต
ถูกและยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายลูกจนทำให้เลือดตกยางออก
แต่น้องปากแตกและเลือดออกจากปากและไปติดที่หมอน
ด้านมูลนิธิกระจกเงานำรูปภาพมาให้แม่ดูมาให้นิ่มดูและพุทธดู
ลักษณะคล้ายกับต่อดูซิว่าใช่หรือเปล่า แต่ผมของเด็กในภาพมันดก ค่ะ
ดำนะนะฮะทีนี้พ่อของน้องต่อบอกว่าเอ๊จริงแล้วไม่ใช่
เพราะว่าผมมาเพิ่งเพิ่งจะโกนผงไฟให้กับลูกไป ภาพน้องต่อคือ
ภาพบนเลย ตอนนี้ผม ไม่มี ค่ะ ภาพบนฉะนั้นเนี่ยผมน้องต่อ ในภาพไม่น่าจะใช่น้องต่อจริง
ที่ที่เอามาให้ดูเนี่ยเพราะตอนนั้นโกนหัวไปแล้ว
นะครับผมไม่น่าดกดำแบบนั้นนี้ทางมูลนิธิได้มีการเสนอให้เจ้าหน้าที่
ระดมค้นหาในที่รกร้างอีกทีได้ไหมใกล้กับบ้านให้อย่างละเอียดเลย
เพราะเชื่อว่าการที่ต่อหายไปในชุมชนมันมีพื้นที่จำกัด
แล้วการใช้เวลาก่อเหตุเนี่ยไม่น่าจะนานและเชื่อว่า
ไม่น่าจะเป็นฝีมือของคนนอกพื้นที่หรอกน่าจะเป็นคนในพื้นที่
รู้เรื่องกับสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งเดี๋ยววันนี้ครับ
จะมีการลงพื้นที่ปูพรมค้นหาอีกครั้งตามครองต่าง
คุณผู้ชมดูภาพมุมสูงนะมันจะมีคลองมีต้นไม้
มีพื้นที่รกล้างต่างลองดูซิลองดูซิจะมีร่องรอยหรือเปล่า
บางคนเชื่อว่าการหายตัวไปของน้องต่อคล้ายขออนุญาตเอ่ยถึง
น้องชมพู่ที่บ้านกกอก สุดท้ายแล้วเหมือนจับมือใครดมไม่ได้ ค่ะ
พยายามจะไปซ้ายก็ตันไปขวาก็ตันไปข้างหน้าก็ตัน
รู้แต่ว่าน้องหายแต่ยังจับมือใครดมไม่ได้ว่า
หายไปได้อย่างไรและใครนำไป
คือดูแล้วอย่าให้เป็นกกอกสองเลยคุณผู้ชม
ใช่ นะฮะแต่ก็นั่นแหละฮะผู้ใหญ่ในบ้านเขาเองคิดว่านิ่ม ช่วย
หมายถึงแม่ของน้องต่อน่าจะรู้แต่ยังไม่ยอมพูด
ก็ลองดูครับว่าเราจะนำไปสู่การค้นหาน้องได้หรือไม่
แต่ถ้าคุณผู้ชมมีบ่อแสแจ้งตำรวจไป
มีรางวัลให้หนึ่งหมื่นบาทในการแจ้งบ่อแสในครั้งนี้นะครับ
ตอนนี้หลายคนน่าจะอยากส่งใจไปอยากให้ตามน้องให้เจอมากกว่านะคะ